คลิปหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าโด่งดังมาก

งูเหลือมมันมารวมตัวกัน

มันอยู่ในดงไผ่หลังบ้านของคนคนหนึ่ง

ผมถามคำคุณกล้ายืนถ่ายได้ไงครับคุณใจถึงมาก

จะให้นับยังไงผมว่ามีเยอะ
น่าจะมากกว่าสามนะดิฉันเดานะ
แล้วคุณจะมั่นใจได้ไงว่าทุกตัวมันกองอยู่ตรงนั้น
เกิดมันมีอีกสักตัวสองตัวอยู่หลังคุณ

คือตอนถ่ายแล้วเลื้อยขึ้นมาถึงขาอย่างนี้

งูเหลือมมารวมตัวกันหลายตัวแบบนี้

เพราะว่าอะไรเราก็เคยดูเนอะ
อย่างเช่นว่าในข่าวและแต่ละข่าว

หรือจะแบบว่าไปกินไก่ในร้าวอะไรอย่างนี้

แล้วพฤติกรรมมันอาศัยอยู่ร่วมกันแบบนี้เหรอ

คอมเมนต์เขาคอมเมนต์เป็นตัวเลข

เขาตีความเป็นนู่นนี่นั่น

ไม่เชื่อลองดูอีกทีนะดูคอมเมนต์ชาวเน็ตนะ
เขาเห็นหลายตัว ใช่ไหมเขาเขาคอมเมนต์

โอ้โห สิบสี่ศูนย์ศูนย์อะไรอย่างนี้เหรอ?

เอาแล้วแต่จะตีความกันนะเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
อันนี้เราไม่รู้แต่ สิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้จริง ค่ะ
พฤติกรรมของงูมันมารวมตัวอย่างนี้

เลยอยากจะรู้ ว่าการมารวมตัวกันเยอะๆแบบเนี้ย หรือมันมีรัง

หนีอะไรมาไหมหนีน้ำไหมน้ำท่วม ใช่ไหม
อยากรู้เหมือนกันผู้ เชี่ยวชาญมาตอบหน่อย เออ
ค่ะแต่ยังไงก็ตามเห็นอย่างนี้เขา

แล้วก็ให้กู้ภัยมาช่วยจัดการถ้ามันยิ่งใกล้บ้านเรา
อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันจะพันมานะ